คุณยายคนหนึ่งนะท่านถูกงูกัดนะแต่ท่านอยู่บ้านคนเดียว
แล้วใครจะช่วยคุณยายปรากฏว่ามีพนักงานขนส่งเอกชนมาส่งของกันแถวนี้พอดี
คุณยายก็เลยตะโกนเรียกไอ้หนูเอ้ยหนูเอ้ยช่วยยายด้วยยายโดนงูกัด
พนักงานไม่รีรอช่วยคุณยายนำตัวไปส่งโรงพยาบาล
ส่วนของที่จะไปส่งให้ลูกค้าบอกพักไว้ก่อนคุณลูกค้าครับพักไว้ก่อนนะฮะ
เดี๋ยวผมพาคุณยายไปส่งโรงพยาบาลก่อนกลายเป็นเรื่องราวดีที่คนไม่ทิ้งกันในสังคมนะครับ
คือเรื่องนี้มีการนำมาโพสต์ไว้ลูกชายคุณยายนำมาโพสต์ไว้ในเพจสัตหีบเจ้าเอ๋ย
แสดงความขอบคุณพนักงานขนส่งที่มากน้ำใจ
เนื่องจากเมื่อช่วงเช้าเนี่ยแม่ของผมถูกงูกัดครับอยู่แถวเตาถ่าน
เตาถ่านก็แยกเตาถ่านนะเนาะแถวสัตหีบนะครับ
และพอดีน้องเขาไปส่งของแถวนั้นพอดีแม่ผมก็เลยขอความช่วยเหลือ
น้องเขาไม่รีรอฮะรีบมาส่งแม่ผมที่อนามัยเตาถ่านทันที
และรอดูอาการด้วยนะเฝ้าอาการแม่ผมด้วย
ผมต้องขอขอบคุณจากใจนะครับตอนนี้แม่ปลอดภัยแล้วครับ
ทีนี้คนที่เข้ามาเห็นโพสต์ก็ชื่นชมพนักงานขนส่งนะฮะ
ก็คือน้องพานุวัฒน์ศรีวิโรธเป็นอย่างมากเลย
บางคนก็เคยรับของจากน้องพานุวัฒน์ก็มาคอนเฟิร์มด้วย
บอกว่าโอ้โหนอกจากน้องจะเป็นคนดีแล้วเวลาทำงานก็บริการดีมากเช่นเดียวกันนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับน้องพานุวัฒน์สิคุณ

นี่ฮะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าวันนั้นนะครับผมไปส่งของที่บ้านหลานของคุณยายพอดี
ช่วยพายายไปส่งอนามัยหน่อยได้ไหม

พีคอะไรพีคที่ต้องไปส่งของให้ลูกค้าอยู่พอดี

ชีวิตของคุณยายสำคัญกว่าครับ
ผมเลยเลือกพาคุณยายไปส่งอนามัยฮะ
พาแกไปส่งที่อนามัยแล้วก็โทรตามติดต่อญาติให้อะไรให้
ให้แกแล้วก็โรงพยาบาลอนามัยก็ติดต่อทางอุดมศักดิ์
ให้ไปส่งตัวแกไปที่โรงพยาบาลนะครับ
แกก็แบบว่าจะเป็นลมแกจะเป็นลมอยู่แล้วคือ

แกก็ฟุบอยู่ข้างหลังรอบนึงแล้วแกก็รีบไปส่งแกที่อนามัยครับ เนี่ยฮะคุณคิดดูน้องเขาก็ขับรถโอ้คุณยายคุณยายคุณยายอดทนอีกนิดนึงไปส่งอนามัยยังเฝ้าอยู่อีกนะฮะ ส่วนของที่เอาไปส่งลูกค้าก็อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจเหมือนกัน เออ อืมนะคะชื่นชมคุณพานุวัฒน์ด้วยนะคะคนไทยมีน้ำใจไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ ครับ